พรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์เป็นหยุดสิ้นเดือน

ขณะที่ฝนนั้นก็ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์

ตามจุดไหนในประเทศไทยที่ต้องระวังกันบ้าง
นี่คือการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจากกรมบุตุนิยมวิทยา
สังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนหนาแน่นตรงนี้

กับอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามัน
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นผลพวงจากมรสุมฤดูฝนที่พัดมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนตรงนี้เป็นอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศต่ำ

ที่ขณะนี้จะสังเกตว่ามีถึง สาม จุดด้วยกัน
จุดนี้เนี่ยนะครับมีการร้อยเข้าด้วยกันกลายเป็นร่องฝนนะครับ
บริเวณที่มีร่องฝนก่อตัวอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ครับฝนส่วนใหญ่จะไปเทในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคอีสานตอนบนซะส่วนใหญ่นะครับส่วนตอนกลางจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมวันนี้ตลอดทั้งวัน
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะพบว่านี่นะครับ
ก็ยังเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ดังนั้นใครจะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างก็ต้องระวังกันด้วย
เพราะว่าขณะนี้ทางกรมบุตุนิยมวิทยาก็มีประกาศเตือนมาแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์คลื่นที่ยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่อง
เรือนักท่องเที่ยวที่มีลำเล็กไม่ควรที่จะออกจากฝั่ง
เพราะว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากฝนแล้วก็คลื่นที่แรงณขณะนี้
ส่วนบริเวณพื้นที่เหนืออีสานก็ต้องระวังเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่เข้ามาสะสม

หลังจากนี้นะครับอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
มีโอกาสเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
จากกลุ่มเมฆกลุ่มฝนที่เข้าไปปกคลุมส่วนตอนกลาง
ก็จะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะได้รับจากฝนที่เทลงมา
แต่ว่าการใช้ชีวิตก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องตรวจสอบการประกาศ
กรมบุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องในระยะนี้ด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ